แม่ส่งคลิปนี้ไปให้อดีตสามี
แล้วเป็นภาพที่ดูสิด้านหลัง
แม่จับลูกกรอกน้ำยาล้างห้องน้ำ เฮ้ย

ส่วนลูกสาวสิบสองคือแม่ก็ตี
ทีนี้ถ่ายคลิปนี้ส่งให้เพราะว่าอะไร

เดี๋ยวไปดูคลิปต้นเรื่องที่แม่ส่งไปให้อดีตสามีหน่อยค่ะ

หัวอกคนเป็นพ่อ เนี่ย ใช่ นี่เห รอกรอกนี่เหรอโอ้โห

แล้วลูกฉันจะเป็นตายร้ายดียังไง
เนี่ย เด็กก็ร้องห่มร้องไห้อะค่ะ คลิปนี้มันมีที่มาที่ไปอะไรไหม ลูกปาดปากแล้ว
แม่มีวัตถุประสงค์อะไรหรือแม่ต้องการจัดฉากเพื่อต้องการอะไร

พ่อนะโพสต์คลิปนี้พอหลังจากได้รับมาลงเฟซบุ๊กเลย
แล้วก็เอาหลักฐานนี้ไปแจ้งความกับตำรวจที่สพโกตบารูค่ะ
อยู่ที่อำเภอรามันจังหวัดยาลา
จะให้ตำรวจช่วยหน่อยเถอะผมเป็นห่วงลูกทั้งสองคนเลย
ลูกสาวกับลูกชายไปตามหาตัวลูกผมให้หน่อย
ทีมข่าวได้คุยกับพ่อของเด็กนะ
บอกว่าผมเป็นห่วงลูกมากเลย
ผมหย่ากับภรรยาผมคนนี้ มาปี กว่าแล้วแรก ก็อยู่กับผม

ปกติลูกจะมาอยู่กับผมนี่แหละแต่ก็ยังไปมาหาแม่บ้างอะ
เพราะว่าถือว่าอยู่ไม่ไกลกัน
วันที่แล้วผมได้รับคลิปนี้มาจากอดีตภรรยาผม
แล้วผมไม่สามารถติดต่ออดีตภรรยาได้เลย
ผมเลยไม่รู้ไงว่าลูกชายคนห้าขวบเนี่ย
ที่โดนจับกรอกน้ำยาล้างห้องน้ำ
แล้วลูกสาววัยสิบสองที่ถูกตีเนี่ยอาการจะเป็นยังไงบ้าง
ตำรวจก็มีการเชิญพ่อของเด็ก
เชิญพยานแวดล้อมมาสอบปากคำแล้วก็รู้ว่าอ๋อ
ตอนนี้เด็กทั้งสองคนทั้งห้าขวบทั้งสิบสองเนี่ยยังปลอดภัยดีนะคะ

แม่ของเด็กเคยจัดฉากทำร้ายลูกทั้งสองคนมาแล้วนะรอบหนึ่ง
รอบนั้นส่งคลิปไปให้กับยายของเด็ก
คือเอาง่ายส่งคลิปไปให้กับแม่ของตัวเองได้ดูค่ะ
แล้วก็อ้างว่าถูกจับตัวเรียกฆ่าไทย

ตอนนั้นยายก็ทำยังไงล่ะอุ้ยตายแล้วลูกสาวฉันลูกสาวฉัน
แล้วก็ไม่กล้าบอกกับอดีตลูกเขยด้วย

ตำรวจรู้ว่าแม่ของเด็กเนี่ยนะมีปัญหาเรื่องการเงินมีหนี้สินเยอะ
เคยถ่ายคลิปส่งมาขู่อดีตสามีหลายรอบแล้ว
แล้วล่าสุดเจ้าหน้าที่เจอตัวแม่ของเด็กแล้วค่ะ
ก็ต้องเอาตัวแม่มาสอบปากคำ

รับสารภาพไหมไม่ค่ะ
แม่เด็กไม่ได้รับสารภาพแล้วก็พูดวกไปวนมาบางช่วงนะคุณผู้ชม
แม่เด็กเนี่ยที่นั่งเอามือเอามือจับหน้าอยู่เนี่ยนะคะ
ห่มร้องไห้เหมือนคนสติแตกเลย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาตัวไปตรวจสภาพจิตใจก่อนนะคะ
ที่โรงพยาบาลรามันแล้วก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลยะลานะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็หาเบาะแส
ไปเจอเบาะแสว่าแม่เด็กนี่แหละจัดฉากเหตุการณ์ทั้งหมด
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนาที่ผ่านมา
แล้วก็ถ่ายคลิปนี้เหมือนกับกรอกน้ำยาล้างห้องน้ำ
เหมือนกับตีลูกสาวเนี่ยเอาคลิปนี้นะส่งไปให้ลูกสาวคนโต

จะให้ลูกสาวคนโตส่งให้กับพ่อ

จะเรียกค่าไถ่พี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม
จะเอาตังค์จากสามีสี่แสน
ว่าเนี่ยลูกเธอโดนแบบนี้อยู่นะเอาตังค์มาให้สี่แสน

ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ต้องแกะรอยเลย
เอาเด็กทั้งสองคนกลับมาสู่การดูแลของพ่อ

แล้วก็เชื่อว่าตอนนี้เด็กยังอยู่ในพื้นที่อำเภอรามันอยู่นะคะ

ต้องโตมาในสภาพแวดล้อมแบบนี้ค่ะ